เรื่องนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะเขาว่ามันว่ามันเป็นถ้ำที่เป็นอันซีนแห่งจังหวัดอุบลราชธานี
จะอยู่ที่ไหนพิกัดอยู่อย่างไรไปดูค่ะ
วัดถ้ำเหวสินชัยอยู่ที่อำเภอโขงเจียมใกล้ๆกับวัดถ้ำคูหาสวรรค์
เดินเข้ามาแล้วก็มีน้ำตก แต่ว่าแนะนำให้ไปหน้าฝนนะคะ

จะมีพระท่านปฏิบัติธรรมอยู่นะคะ

ว่าตามแม่มาแม่จะพาไปมูแสดงว่าสายมูตัวจริงก็เลยพาเรามาที่แห่งนี้ครับที่นี่คือ
วัดถ้ำเหวสินชัยนะคะตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งตนะตำบลโขงเจียม
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี

มีสิ่งที่น่าสนใจซ่อนอยู่
เข้าไปค่ะเข้าไปข้างในนะจะมีพระค่ะเป็นพระพุทธศัยญาติสวยงาม

ซึ่งจุดนี้มันเงียบสงบคนก็มักมาปฏิบัติธรรม

และบริเวณรายรอบนะจะมีนี่พระฤษี
หลายตนนั่งปฏิบัติธรรมอยู่
แต่เป็นรูปปั้นนะก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสงบ

แล้วบางช่วงบางพื้นที่บางจุดเนี่ยจะเป็นลานกว้าง

จะมีน้ำตกไหลออกมาจากหน้าผาผ่านหน้าถ้ำ
เป็นเหมือนกับม่านน้ำที่สวยงาม

แต่ว่าช่วงที่เจ้าของคลิปเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ฝนตกถูกไหมคะ
แต่เล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าที่นี่ก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม

โหเอาแต่ต้องเงียบ
อ่าจะให้เงียบได้ไงได้ทำรายการอยู่
อถ้าเข้าไปแล้วก็ไปดูไปชมอย่างสงบเงียบนะ
เขาเปิดให้เราเข้าได้แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น

ล่าสุดเห็นไหมคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไป
แต่ดูผ่านคลิปก็สาธุสาธุกันไปตามกัน

ใครที่ชื่นชอบวัดที่มีความธรรมชาติและสงบแบบนี้
อุบลหน่อยนึงแวะเข้าไปดูหน่อยนะคะ
ตามไปดูต่อก็ได้ในติ๊กต๊อกตามแม่มา

เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปอีกสักทีอุบลราชธานี
เราสามคนเคยไปแล้วในช่วงเทศกาล

ถูกต้องมีโอกาสที่จะไปอีกและ